แค่อ่านแค่นี้เห็นภาพแสบจมูกแสบตาแล้ว
ชาวเจียงใหม่เป็นยังไงบ้างครับ
ส่งข้อความมาบอกหน่อยเพราะว่าตอนตีสามที่ผ่านมา
ค่าฝุ่นควันอันดับหนึ่งของโลก
ตอนนี้กี่โมงแล้วเจ็ดโมงกว่าลงมาอันดับสองของโลก
แต่มันก็เยอะอยู่ดีน่าเป็นห่วงนะครับคุณผู้ชมนะฮะ

ใครจะไปเที่ยวก็ต้องระวังเรื่องของสุขภาพกันด้วย
เอามาตรวจสอบกันเลยนะครับล่าสุดเลยนะฮะ
ก็รายงานเรื่องของคุณภาพอากาศทั่วโลก
อย่างที่ผมบอกไปว่าเชียงใหม่เห็นไหม

ริง มันแดง เถือก ไปหมด เอ คือเป็นอันดับ หนึ่งที่ เราไม่อยากได้อะ
เชียงใหม่ของเมืองไทยดูไบของอินเดียขออภัยอันนี้
เดลีใช่ไหม ไม่แล้วเราแซงอินเดียขึ้นไปเลย
ปกติอินเดียเขาจะรั้งอยู่อันดับหนึ่งนะ
ใช่แล้วก็เนี่ยบังกลาเทศนะฮะแล้วก็ปากีสถาน
โอ้โหแต่ว่าเชียงใหม่คุณผู้ชมมันเยอะขนาดนี้นะนะครับ
ล่าสุดเองก็ของเราเองก็ลงมาอยู่อันดับสอง
แล้วก็ทางอิงรักก็ขึ้นไปอันดับที่หนึ่ง
อีรักษ์นะฮะอันดับที่หนึ่งคือสองร้อยสามอะคุณ
แต่เป็นตำแหน่งที่ไม่มีใครอยากได้นะ
เราไม่อยากได้ท็อปไฟล์ด้วยซ้ำไป

มาที่สาม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับโอ้โหเห็นแล้วแบบว่าโอ้โหแสบหูแสบตากันไปหมดเลยนะฮะ โอ้โฮ

ตอนนี้ทั้งเมืองถูกปกคลุมไปด้วยฝุ่นฝุ่นควันหนาทึบนะฮะ

จริงคนที่ไปเนี่ยก็จะมองเห็นยอดดอยเนอะทางขึ้นดอยอะไรก็ว่า
กันไปนะฮะอย่างถนนเองก็ถนนมหิดลนะครับคุณผู้ชมที่
บริเวณแยกจากสายซูเปอร์ไฮเวย์ตรงไปสู่สนามบินเองถ้าเกิด
ว่าเราขับรถตรงมาเนี่ยตรงนี้เราจะมองเห็นยอดดอยตอนนี้
ก็มองไม่เห็นนะฮะภูเขาทั้งลูกหายไปมีแต่ฝุ่นขาวเต็มไป
หมดเลยนะมันเป็นตัวชี้วัดได้เลยว่าเนี่ยฮะปัญหาเรื่องของฝุ่น
ควันมลพิษทางอากาศมันเยอะจริงคุณผู้ชมแล้วมันก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยนะฮะ
มันขาโพนแบบนี้นะครับนะฮะขณะที่ชาวจังหวัดใกล้เคียงอย่าง
พูนเองผลกระทบก็มีเหมือนกันนอกเหนือจากเชียงใหม่นะ
ลำพูนเองก็ฝุ่นพิษเยอะเหมือนกันเพราะว่าจังหวัดอยู่ติดกัน
ชาวบ้านบอกว่าโอ้โหตอนนี้นะไม่ได้รับการดูแลอะไรจาก
ทางด้านของจังหวัดเลยอะอยากจะให้ทางจังหวัดลงมาดูแล
จดหมายเปิดผนึกไปถึงท่านผู้ว่าลำพูนเลยอะนะฮะเรียกค่ะ
ร้องท่านผู้ว่าให้มาช่วยเร่งแก้ไขปัญหาฝุ่นพิษหน่อย
ซึ่งมันรุนแรงไม่น้อยไปกว่าเชียงใหม่ด้วยชาวบ้านเริ่มเจ็บ
ป่วยคนแก่เอ้ยเด็กเอ้ยไอจามบางคนเลือดกำเดาไหลอะ นะครับโอ้โหเป็นหนัก เลยนะ
เออมีผื่นคันขึ้นตามตัวในขณะที่การเผาเนี่ยอันนี้
ปัญหาหลักสำคัญอย่างหนึ่งทำให้เกิดฝุ่นควัน เรื่องนี้จริง
เป็นเรื่องที่ต้องร่วมมือกันมากจำได้ว่าท่านนายกล่า
สุขก็เพิ่งจะขอความร่วมมือบอกว่าไม่อยากจะใช้กฎหมาย
เพราะถ้าเกิดว่าใช้กฎหมายขึ้นมาเท่ากับจะผิดกันหมดทุกคน
นั่นแหละ ถูกต้องแต่เข้าใจบางทีมันเป็นวิถีชีวิตที่ต้องเผาถาง
ที่ไล่ที่นาต่างที่สวนต่างเพื่อจะทำมาหากินต่อไป
แต่ว่าก็ฝากบอกเรื่องของการเผาตอนนี้นะฮะก็ยังไม่อยาก
จะบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถบังคับ
ใช้ได้นะแต่ใช้ขอความร่วมมือก่อนละกันเพื่อแก้ปัญหารถ
เดือดร้อนของประชาชนเป็นเรื่องของชะตากรรมผู้ว่าควรสั่งการ
ทำอะไรบ้างอะก็ฝากท่านผู้ว่าลำพูนนะครับชาวบ้านเขาฝาก
มานะครับลงมากรุงเทพหน่อยไหมอะ ไม่ใช่น้อยนะอย่างน้องชู รี่ ค่ะ อืม
เราก็หนักหนาเหมือนกันปกติเนี่ยเชอรี่ไม่ได้เป็นโรคภูมิแพ้
อะไรมาก่อนเลยแต่เจอฝุ่นพิษกรุงเทพช่วงนี้ไม่ไหวเหมือน
เนี่ยอันนี้ภาพมุมสูงมีคนถ่ายจากเครื่องบินอะแล้ว
ดูสภาพฝุ่นสิมันปกคลุมกรุงเทพทั้งเมืองอะจริงท้องฟ้าต้องใสหน่อยใช่ไหม
ใช่แล้วจะบอกว่าภาพที่เขาเอาไปโพสต์ค่ะเหมือนกับเขา
ให้เห็นแล้วให้เปรียบเทียบว่าชั้นบรรยากาศที่อยู่ด้านบนตอน
ที่เราอยู่บนเครื่องกับภาพที่ตอนที่เครื่องกำลังจะแลนด์มัน
ช่างแตกต่างกันเหลือเกินคือคนที่เอาไปโพสต์ TikTok เนี่ย
เขาพยายามจะชี้ให้เห็นว่าเฮ้ยไม่ขอแลนดิ้งได้ไหม
อยู่ข้างบนตรงนี้ได้ไหมทำไมข้างล่างฝุ่นมันขนาดนี้ อืม ใช่
คุณผู้ชมนึกสภาพตอนนี้สภาพอากาศมันเหมือนเป็นฝาชีฝาชี
ครอบเอาไว้ ด้านบนอย่างที่คุณขวัญบอกอะมันจะใสๆเนอะ ค่ะ
เหนือชั้นบรรยากาศแต่พอด้านล่างแล้วเหมือนมีฝาชีครอบไว้
ฝุ่นควันที่มันเกิดขึ้นมันก็ทะลุขึ้นไปไม่ได้

ทั้งเรื่องของฤดูการต่างด้วยเรื่องของความกดอากาศต่ำต่าง
มันทำให้ฝุ่นควันมันทะลุขึ้นไปไม่ได้
มันก็เลยอยู่ในฝาชีอันนี้มันก็ครอบเราอยู่
ฝุ่นควันก็เลยเยอะแบบนี้นะฮะ

ใช่ แล้วคุณพูดเรื่องนี้นะ ขอต่อเลยแล้วกันนะ